อีกหนึ่งคนคนนี้ยังคงแข็งแรงดีอยู่

เขาก็เลยมาไลน์ให้ดูมาให้คนฟังอีกทีนึงว่าเขาโดนจับเพราะอะไร
ว่าเขากลับมาแล้วเขาพ้นผิดจากพรบคอมแล้วอะไรอย่างนี้
ไปดูบางช่วงบางตอนของคลิปที่เขาไลฟ์กันหน่อยคุณผู้ชม
ที่ผมเกมเนี่ยเพราะคำพูดรู้ป่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับการเต้นการเต้นปกติการแสดงปกติ
เจ้าหน้าที่บอกว่าปกตินะครับที่อื่นเขาเต้นกันก็ปกติแบบนี้
แต่ที่ผมโดนคือคำพูดนะครับ
เย็ดเลยไหมเออนี่ครับพูดแบบนี้ครับที่ผมโดนนะครับ
แล้วมันไปบวกกับภาพมันก็เลยกลายเป็นการโน้มน้าว

เดี๋ยวนะแล้วพูดซ้ำจะโดนอีกไหมเดี๋ยวก่
เจ้าหน้าที่ได้อธิบายไหมคะว่าว่าโดนแค่เรื่องคำพูด
หรือว่าโดนเรื่องของท่าทางที่มันดูอนาจารย์ดูลามกด้วยหรือเปล่า
ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะมีเสียงหลุดรอดไปนิดนึงนะ

แล้วก็มาไลฟ์อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่จะพ้นผิดออกมาแล้วนี่แหละนะฮะ
ก็ปู่มหาหมุณีอายุสามสิบแปดปีหรือว่านายชายรัฐยอดพรมนะฮะ
ไลฟ์ชี้แจงถึงประเด็นที่เกิดขึ้น
แล้วก็ขอโทษบรรดาพี่น้องบรรดาแฟนคลับนะฮะ
จริงแล้วเขาบอกว่าการเต้นบิกินี่นั้นไม่ได้ผิดอะไรเลย
เขาบอกนะก็เหมือนเป็นคนปกติทั่วไป
ผิดตรงที่ใช้คำพูดที่ส่อไปในทางเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์
ในเรื่องของคดีไม่ได้ซีเรียสผิดที่ก็ว่ากันไปตามผิดแล้วก็ยอมรับนะฮะ
ถ้าหากจะต้องติดคุกก็ต้องติดถ้าไม่คิดถ้าไม่ติดก็ตามนั้น
แล้วก็ไม่ได้ติดไม่ได้คิดว่าจะหนีกฎหมายด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีพนักงานสอบสวนให้ประกันตัวลุงโทนี่บุรีทำเอง
ผู้ต้องหาที่ไลฟ์สดร่วมกันกับปู่มหาหมุณีวงเงินก็หนึ่งแสนบาท
ส่วนเว็บพนันที่จ้างไปไลฟ์นั้นตอนนี้ก็หายเข้ากรีบเมฆไปแล้ว
ปิดเฟซบุ๊กหนีไปแล้วตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการแกะรอยเพื่อเอาตัวมาดำเนินคดี

อืม ออกมาได้แล้วก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะคะ